ไม่อยากเป็นภาระพ่อแม่
ไม่อยากเป็นภาระพ่อแม่แล้วใช้วิธีการแบบนี้เหรอ?

หนักเลย นะครับตอนนี้รถดับเพลิงก็ยังมาไม่ถึงนะครับ
รถดับเพลิงมาไม่ถึง
คงเอาไม่ทันแล้วครับตอนนี้ ไฟมันโหมหนักเลย โอ้โหหนักเลย

ยังไงนะไม่อยากเป็นภาระพ่อแม่

พ่อแม่จะได้ไม่ต้องเลี้ยงดูไม่ต้องดูแล

อันนั้นเองรอดไงเองไม่มีภาระ
แต่ภาระนี่อยู่ที่พ่อแม่นี่ไง ใช่ไง บ้านที่ไหนอยู่ แล้วจะเอาตังค์ที่ไหนซ่อม เหตุการณ์นี้ค่ะ
ไฟไหม้บ้านนะวอดไปทั้งหลังเลย

เมื่อคืนก่อนที่บ้านศรีสมบูรณ์
อำเภอหนองหงษ์จังหวัดบุรีรำค่ะ
ทีนี้ตำรวจก็มาคุมตัว

ในเมนัทพลลาดเหลา
อายุสามสิบสี่ปีเป็นลูกเจ้าของบ้านนี่แหละ

เจ้าหน้าที่มาถึงปั๊บเมย์ก็สารภาพว่า

ตำรวจก็คุมตัวไปที่โรงพักหนองหงค่ะ

คือคุณแม่เสรีนะอายุต้องหกสิบแล้วว่า

ลูกฉันน่ะเคยประสบอุบัติเหตุสติสตังค์เขาไม่ค่อยจะสมประกอบหรอก
เวลากินเหล้าทีไรนะเดินถือไฟแชคเล่น
เนี่ยเคยไปเผาไร่อ้อยชาวบ้านเสียหายไปกว่าพันไร่
โอ้โห ลูกแม่เนี่ยนะ

เจ้าของไร่อ้อยเขาไม่เอาเรื่องคิดดูละกัน
แล้วเนี่ยเห็นว่าไงเห็นที่ไม่เอาเรื่อง
เห็นว่าเออครอบครัวของป้าเสรีก็ไม่ได้มีตังค์อะไร
ก็อยากจนนะนะเจ้าของไร่อ้อยเขาเลยไม่เอาเรื่อง
ทีนี้พอมาถึงบ้านตัวเองเนี่ยลูกชายนั่นน่ะมาขอตังค์นะ
แต่แม่ไม่มีตังค์ให้เมโมโหสิ
ขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านเลยไปเฉียวชนรถคนอื่น
ลูกชายก็ย้อนกลับมาอีกทีนึงนะบอกแม่ขอตังค์ไปจ่ายค่าซ่อมรถหน่อย
ผมขี่ไปเฉียวชนรถเขานี่ไงไหนบอกไม่อยากจะเป็นภาระไง
เนี่ยภาระมันมาตั้งแต่อย่างนี้แล้วอะ ทีนี้ แม่บอกเมย์กลับไปว่าเออเออเออ อืม
เดี๋ยวค่อยคุยกันพอแม่บอกแบบนี้แหละเมย์ไม่พอใจไงครับ
อยากติดคุกตลอดชีวิตจะได้ไม่ต้องเป็นภาระกับแม่แล้ว เขาอยากหาเรื่องติดคุกเขาเขาไม่อยากเป็นภาระของพ่อแม่เขาอยากติดคุกตลอดชีวิตเขาไม่อยากมันอยู่น้ำพ่อแม่ จ้ะเขาบอกว่า คือเขาบอกกับแม่ไว้
ไปผูกคอตายมาแล้วด้วย แล้วไม่ตายแล้วกลับมาแต่ไม่ตาย
แล้วคิดว่ามาเผาบ้านเอาไม่รู้จะเผาบ้านใคร
เผาบ้านตัวเองนี่แหละจะได้ติดคุกตลอดชีวิต

เฮ้ยแม่จะอยู่ที่ไหนอะเม
เหตุการณ์นี้นะประหลัดอาวุโสอำเภอหนองหงรวมถึงชาวบ้านอะ
ก็ต้องเอาข้าวของเครื่องใช้จำเป็นไปให้ดูสิสงสารแม่
แล้วเรื่องทางคดีแม่บอกว่าโอ๊ยไม่เอาละปล่อยให้ตำรวจจัดการละกัน
ตอนนี้แม่เองก็ต้องดูแลตัวแม่เองก่อนนะต้องหาที่อยู่ให้ได้ก่อน
นี่ดูสิชาวบ้านเอาเงินไปให้เอาหมอนเอาผ้าห่มไปให้
สภาพบ้านเป็นแบบนี้จะอยู่ที่ไหนได้